นะครับเริ่มต้นที่ผลงานอันยอดเยี่ยมของเมืองทองยูเต็ด
ไปเยือนที่ห่างไดสเตเดียมนะครับ บ้านของซาน่าคันวา สองปีหลังสุดนี่แชมป์เป็นของบุรีรัมย์นะครับตัวแทนจากประเทศไทย
โอกาสหลุดขึ้นมานะครับแล้วก็เลือกอ้าวยังติดครับตามซ้ำอีกทีนึงดึง
ต่อศูนย์ครับ เพียงแค่หกนาทีเมืองทองออกนำนะครับ
จังหวะของซีโร่เนี่ยหลุดไปยิงติดเซฟแล้วบอลไปเข้าทางอดิศักดิ์ไกรสอน
แล้วถูกยูซูตูเร่ครับ กองหน้าฝรั่งเศสลากแล้ว
มุมเหมือนจะปิดแต่ว่ายิงอัดเสาสองเลยครับหนึ่งต่อหนึ่งครับ
ซาน่าไปเสมอได้ในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรก
ประตูที่เจ็ดของทางยูซุปตูเร่นะครับ
ท้ายเกมนะครับ มาได้ประตูปลดล็อกจากสหรัฐอยู่เย็นไปเน้นๆครับ สองหนึ่ง
ยังไม่พอครับทดเจ็บธีรศิลป์แดงดาตัวสำรองลงมา
ลากแล้วก็จ่ายต่อง่ายเลยครับยิงปิดท้ายโดยอดิศักดิ์ไกรสอนครับ
บุกชนะ สามต่อหนึ่ง ก็กุมความได้เปรียบได้พอสมควรเลยนะครับ
ในการกลับมาเล่นนัดที่สองที่สนามสุพัฒนาสัยประเทศไทยต่อไปนะครับ
ส่วนนัดที่สองครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดนะครับ
เกมคู่ระหว่างเมืองทองกับซาน่าคันว่าจากเวียดนามนะครับ
ในวันที่หกมกราคมก็เข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
แล้วเกมจะเริ่มคิกออฟนะครับเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ